คุณผู้ชมเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ยนะคะ
คืออย่างที่บอกไปมันเซกันทั้งโลกเลยนะคะ
เฉพาะเรื่องของธุรกิจนอกจากเรื่องของสุขภาพแล้ว
พาไปดูบรรยากาศที่พัทยากันหน่อย
ชาวบ้านบอกเงียบเหมือนป่าช้าคุณ
หาคนเดินเนี่ยแทบจะไม่เจอเลยนะคะ
แล้วสิ่งสำคัญถูกต้องเนี่ยพี่เบิร์ตดูสิ
คือใครที่ไปพัทยาจะเห็นเลยนะคะว่าบรรยากาศมันเงียบมาก
แล้วสิ่งที่มันเป็นผลกระทบต่อเนื่องคืออะไรรู้ไหม

นักท่องเที่ยวไทยเองก็ไม่ได้ไปเที่ยว
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือธุรกิจการท่องเที่ยวโรงแรมตอนนี้ประกาศปิดชั่วคราว
บางแห่งประกาศแบบปิดแบบไม่มีกำหนดเลย
โอ้ยคนเยอะมากไม่ได้ไฟไม่เคยปิดอะ

ตอนนี้กลายเป็นไม่มีแม้แต่ดวงเดียว
ใช่บางคนแซวบอกว่าเป็นที่อยู่ของจูออนไปแล้วนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมไร้นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ
พอไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว
สิ่งที่ตามมาคือผู้ประกอบการเขาก็ไม่มีรายได้

พอไม่มีรายได้ก็ไม่มีเงินจะไปจ้างพนักงาน
ลูกจ้างลูกจ้างต่างก็ตกงาน
เนี่ยผลกระทบมันเป็นลูกโซ่แบบนี้ค่ะ
แล้วจะบอกว่าโรงแรมที่พัทยานะฮาร์ดร็อกดังใช่ไหมคุณ

หนุ่มสาวชอบไปเที่ยวมีปาร์ตี้โฟมด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
แล้วจะบอกว่าตอนนี้ฮาร์ดร็อกพัทยาประกาศปิดไปชั่วคราวนะคะ
เห็นบอกว่าจนถึงสิ้นเดือนมกราคมแล้วจะกลับมาให้บริการอีกครั้งคือหนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ
ไม่ใช่เฉพาะโรงแรมขนาดใหญ่นะโรงแรมขนาดกลางขนาดเล็กราคาประหยัด
หรูระดับห้าดาวตอนนี้ได้รับผลกระทบและประกาศปิด
จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนี่แหละค่ะโรงแรม
และยังไม่มีกำหนดว่าจะกลับมาเปิดบริการอีกเมื่อไหร่
นี่ค่ะนี่แหละผู้ประกอบการโรงแรมแล้วก็ที่พักในพัทยา
ก็เลยมีการทำอย่างนี้รวมตัวกันเสนอปัญหาที่เกิดขึ้น
รวมกันเป็นก้อนเดียวแล้วเอาปัญหาที่เกิดขึ้น
นำไปบอกรัฐบาลผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีแนวทางในการ
ที่จะช่วยบรรเทาหรือเยียวยาผู้ประกอบการเหล่านี้ออกมาอย่างชัดเจนนะคะ

เพราะว่ามันก็เป็นพื้นที่สีแดงเข้มอะเนาะคนก็ไม่กล้าไป